ครับก็ต้องเรียนว่าในมุมมองของผมเนี่ยนะครับจากการที่ตรวจสอบดูข้อมูล
พยานหลักฐานเอกสารต่างนะครับเช่นหมายสารหมายขังคำพิพากษาเนี่ย
ผมก็เห็นว่านายจัสโตซาเบียอันเดรเนี่ยนะครับ เป็นอาชญากรคนหนึ่ง
ซึ่งแกเนี่ยได้กระทำความผิดในข้อหารีดเอาทรัพย์หรือการโชคทรัพย์
นายจ้างเนี่ยก็คือบริษัทปิโตรซาอุอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดเนี่ยนะครับ
ก็คือได้มีการเลิกจ้างกันตามกฎหมาย
แล้วก็จำเลยรายนี้เนี่ยขู่เข็นว่าจะเปิดเผยความลับของบริษัท
แล้วก็จะขายข้อมูลความลับดังกล่าวให้บุคคลภายนอกเนี่ย
แล้วก็มีการเรียกร้องเงินกัน แปดสิบ กว่าล้านบาท สองจุดห้า ล้านฟรังเนี่ย
ซึ่งหมายของหมายตอนแรกเนี่ยนะครับมีหมายจับให้ตำรวจกองปราบปรามไปจับตัวมาก่อน
แล้วก็มีหมายขังจากศาลให้ขังไว้ในระหว่างคดีนะครับดำเนินคดี
ตำรวจจับอายการฟ้องผู้พิพากษาของศาลตัดสิน
ในที่สุดแล้วก็มีคำพิพากษาของศาลออกมา
นะครับในเดือนสิงหาห้าแปดเนี่ยมีหมายเลขคดีดำคดีแดงชัดเจนนะครับ
ตัดสินว่าผู้ต้องขังรายนี้เนี่ยจำเลยรายนี้เนี่ยได้กระทำความผิดจริง
ตามปอาญามาตราสามสามแปดนะครับและแปดสิบนะครับ
ก็คือเป็นความผิดร้ายแรงนะครับจึงลงโทษจำคุกหกปี
แล้วเจ้าตัวเนี่ยก็ให้การรับสารภาพ
สารท่านจึงเมตตาลดให้กึ่งหนึ่งเหลือโทษจำคุกสามปี
อันนี้เป็นประจักษ์พยานทางเอกสารที่มีความชัดเจน
ในประเด็นที่หนึ่งตรงกันนะครับ
ส่วนเรื่องจะเกี่ยวข้องกับมาเลเซียอะไรอย่างไรเนี่ย

ไม่ได้มีสักนิดเดียวที่มันเกี่ยวข้องกับประเทศมาเลเซีย
ก็ขึ้นอยู่กับกระบวนการยุติธรรมของแต่ละประเทศที่จะดำเนินการไป
ตามหลักนิติธรรมตามพยานหลักฐาน

คือในส่วนของคุณพันนิกาเนี่ยกล่าวหาว่ามี
มีคนที่ไม่ควรจะได้เข้าเยี่ยมแต่ได้เข้าเยี่ยม
แล้วก็มีคนที่เข้าเยี่ยมแล้วไม่ได้มีการบันทึกชื่อเอาไว้ค่อนข้างมากแล้วก็อาจจะหลายครั้งเนี่ยนะคะ
ถ้าเอาตามข้อมูลของคุณพันนิกาทางอธิบดีค่ะ
ท่านได้ได้กลับไปตรวจสอบหรือว่าให้ผู้ใต้บังคับบัญชาตรวจสอบแล้วหรือยังคะ
ว่ามันมีชื่อคนที่เป็นตำรวจอังกฤษปลอม
หรือว่าคนที่เป็นอดีตผู้บริหารของผู้ที่ถูกจำคุกอยู่ในนั้นต่างเหล่านี้มีเข้าไปเยี่ยมจริงไหมคะ

ครับผมผมขออนุญาตเรียนอธิบายอย่างนี้นะครับ
ผู้ต้องขังทุกรายที่อยู่กับเราเนี่ยนะครับ
เราก็จะต้องให้สิทธิ์ในการ ได้ได้มีการเยี่ยมนะครับ
จากครอบครัวจากญาตินะครับจากเพื่อนฝูงอะไรต่าง
สิบรายชื่อ ดูแล้วเนี่ย ค่ะสิบรายชื่อตามที่ท่านตามที่ท่าน
อธิบดีให้หนังสือใช่ไหมคะ ให้เขาเขียนด้วยลายมือตัวเองเนี่ยนะครับ
มีสิบรายชื่อ นะครับซึ่งก็มีการเปลี่ยนแปลงอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ผมก็ยืนยันตามที่มีหนังสือแจ้งไปเนี่ยนะครับว่าการเยี่ยมทุกครั้งเนี่ยนะครับประมาณยี่สิบกว่าครั้งยี่สิบเจ็ดครั้งหรือยังไงเนี่ยนะครับ
ก็เป็นผู้ที่อยู่ในรายชื่อสิบชื่อนี้ทั้งสิ้นนะครับ
หากจะมีผู้ที่เข้ามาเยี่ยมเกินกว่านี้เนี่ยก็จะเป็นการเข้ามาเยี่ยมกับพนักงานสอบสวน
ซึ่งพนักงานสอบสวนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับก็มีสิทธิ์ที่จะมีหนังสือราชการ
ประสานงานมาที่กรมราชธรรมก็ดีหรือประสานงานตรงไปที่เรือนจำ
อนุญาตแก้ข่าวไม่ใช่เรือนจำคลองเปรมนะครับเป็นเรือนจำพิเศษกรุงเทพ ค่ะ
นะครับแต่อยู่บริเวณเดียวกันผู้คนอาจจะสับสนนะครับก็ก็มีพนักงานสอบสวนกองปราบปรามเนี่ยมีหนังสือมานะครับ
ทุกครั้งที่จะได้เข้ามาเยี่ยมแล้วก็ได้ระบุผู้ที่เกี่ยวข้องนะฮะก็มีฝรั่งบ้างอะไรบ้าง
อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจในฐานะของ ทางคุณธนิกาเหมือนกันว่า ผมจะเปิดเผยทางนี้ได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
เพราะว่าท่านไม่ใช่กรรมาธิการนะครับท่านสวมหมวก ผู้สื่อข่าวนักจินตนาการนะครับผู้หวังดีที่จะโยงใย
ซึ่งผมเองก็ชื่นชมนะครับในในในมุมมองในความพยายามนะก็เข้าใจนะครับ
อธิบดีคะเรียนช่างคุณพันนิกาก่อนนะคะเอาจอมขวัญก็ได้ค่ะ

ดิฉันหรือว่านักข่าวคนอื่นสามารถไปเช็คย้อน
รายชื่อของกลุ่มคนที่ไม่ได้อยู่ในยี่สิบเจ็ดครั้ง
ซึ่งเป็นสิบสิบรายชื่อที่ตัวนักโทษเองอนุญาตให้เข้ามาได้เนี่ย
ไปเช็คย้อนกับเรือนจำได้ไหมคะไปขอ เอกสาร ยืนยันได้ ไหมคะ อันนี้เป็น เอกสารอันนี้เป็นเอกสารของทางราชการนะครับก็คงจะต้องศึกษาดู
ว่าผู้สื่อข่าวขอได้หรือไม่นะครับถ้าเป็นการมาธิการถ้าเป็นหน่วยงานราชการนะครับต้องไปดูกฎหมายละเอียดอีกทีตามพรบข้อมูลข่าวสาร
งั้นเอาใหม่ค่ะถ้าถ้าเป็นการขอเอกสารราชการในลักษณะแบบนี้นะคะ นะครับ

ไม่แน่ใจว่าข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องมีที่มาที่ไปอย่างไร
แต่ผมเองเนี่ยโดยส่วนตัวเนี่ยไม่ได้มีอะไรที่จะต้องปิดบัง
แต่ว่าผมก็เรียนว่ามันถูกต้องตามระเบียบของทางราชการ
ถ้าจะมีบุคคลที่มีรายชื่อนอกเหนือกว่ารายชื่อที่ระบุไว้เนี่ย
ก็มากับพนักงานสอบสวนมีเอกสารหลักฐานชัดเจนนะครับ
ซึ่งจะต้องเซ็นทั้งคนที่เข้าไปในเรือนจำ
แล้วก็เซ็นทั้งชื่อพนักงานสอบสวนที่ไปประกบใช่ไหมคะ
มีหนังสือนำครับมีหนังสือนำมา ค่ะ
ซึ่งชื่อคนที่เข้าไปกับพนักงานสอบสวนเนี่ย
ชื่อของคนที่เข้าไปด้วยเนี่ยนะคะที่ไม่ใช่ตำรวจเนี่ย
เขาจะต้องเซ็นลายเซ็นไหมคะเขาต้องลงชื่อเขาไหมคะ
ไม่จำเป็นนะครับ อันนี้มีมีรายชื่อมาในเอกสารก็ก็น่าจะพอนะครับ โดยทั่วไป
แปลว่าต่อให้เราไม่
ก็จะมีการตรวจสอบเราจะมีการตรวจสอบตัวตน
ค่ะถ้า ฟังจาก อธิบดี คือต่อให้ค่ะขอขออนุญาตที่แทรกท่านค่ะเรียนเหลือเวลาน้อยนะครับในการตรวจสอบตัวตน
คือต่อให้เราไม่ไม่มีการเซ็นรายชื่อเขาก็ตามแต่ว่าชื่อเขาจะถูกระบุในเอกสารของตำรวจ
ถ้าคนที่ผู้ที่มีอำนาจหน้าที่ในการเรียกข้อมูลนี้เนี่ยนะครับผมยินดีไปชี้แจง
ถ้างั้นเป็นกรรมธิการยุติธรรมสภาหรืออะไรอย่างนี้ก็ได้ใช่ไหมคะ
ก็เชิญมาครับว่ามาผมไปชี้แจงมาหลายครั้งแล้วนะครับ

ผมต้องเรียนอธิบายนิดนึงในฐานะที่เป็นอดีตข้าราชการตำรวจเก่า
เชิญค่ะดิฉันลืมประเด็นนี้ไปแล้วเชิญค่ะ ครับเป็น
แล้วตอนอยู่ตำรวจผมก็เป็นภูมิกับตำรวจสากล

ต้องเรียนว่าประเทศใครประเทศมันนะครับ
เรามีกลไกยึดโยงให้ความร่วมมือช่วยเหลือกัน
ก็แล้วแต่ในเรื่องนี้เนี่ย
สักถามหรือสอบปากคำใดก็ตาม
สามารถกระทำได้ครับมันมีขั้นตอนระหว่างประเทศ
ก็คือความร่วมมือระหว่างประเทศในทางอาญา
ตามพระราชบัญญัติความร่วมมือระหว่างประเทศในทางอาญา
อยู่ในวิสัยและหากจำเป็นมีความสำคัญจริง
สามารถที่จะยื่นคำร้องติดต่อประสานงานมีหนังสือ
ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติดำเนินการตามนัยยะที่ผมเรียน
โดยผ่านอายการสูงสุด
คนนู้นคนนี้เป็นผู้ต้องขังในความรับผิดชอบของผมของผมสามแสนแปดหมื่นคน

แต่ว่าในการดำเนินการที่ถูกต้องอย่างเป็นทางการนั้น

ผมไม่ก้าวล่วงแล้วเพราะเป็นเรื่องของตำรวจนะครับผม

ท่านอธิบดีคะเอาส่วนที่เกี่ยวกับราชธรรมค่ะ
แต่ว่าไม่ได้ทำตาม ช่องทางเหรอไม่มีไม่มี

ถ้าคนทำงานถ้าคนทำงานในในกระบวนการบังคับใช้กฎหมายเนี่ย
เขามีขั้นมีตอนมีช่องนะครับมีช่องทางที่จะดำเนินการอยู่
ไม่ใช่โทรหาคนนู้นคนนี้ไอ้เขินรัฐไออยากจะเข้าไปสอบปากคำคนนู้นคนนี้

เรื่องนี้ผมไม่ทราบในขณะเกิดเหตุผมไม่ได้ดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมราชทัณฑ์ อ๋อได้
คิดว่ามีผมไม่คิดว่ามีผมบอกว่าถ้าตรงไปตรงมา
ถ้าผู้ต้องขังรายนี้มีความสำคัญจริงถ้าเป็นคดีระหว่างประเทศจริง
อธิบดีค่ะที่ฉันกลับขออภัยจริงค่ะที่ฉันนัดอีกสายไว้คือโฆษกสตมนะคะ
ยังไงขอบคุณท่านเบื้องต้นก่อนเรา